จากเทรนด์การทำบุญทางการให้ต่างเนี่ย

ที่พูดถึงนี้ก็คือเทรนด์แฟชั่นของเหล่าซุปตาตัวจิ๋วนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ปกติเราเห็นแฟชั่นของซุปตาตัวจิ๋วเราจะเห็นเนี่ย

วันนี้เรามีเทรนด์ใหม่มาให้ชมกัน
บอกว่ามาน้อยไม่ได้ค่ะต้องมาเยอะเท่านั้น
ที่บอกว่าเยอะเนี่ยรู้ไหมคุณอะไรคะคุณเชอรี่

เด็กนะตอนนี้พุงเขากำลังกลมกำลังน่ารักเลย
วันนี้จะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ
เริ่มกันที่บ้านแรกบ้านนี้เลยค่ะ

ใช่ค่ะน้องปารินน้องปารินเนี่ยมีอีกชื่อนึงคือ
น้องแป้นแม่เขาตั้งให้บ้านนี้นะคะ
หน้าทำตาสิคุณเชอรี่ เออแล้วบอกเลยว่าหุ่นของน้องปาลินเนี่ยเขามีเอกลักษณ์อยู่ตรงเอว ดูเอวเขาซะก่อน นี่น่ารักมาก ใช่
เรียกว่าเอวนำนม อย่างนี้ไปเลยเนาะไม่ใช่แค่พุงกลมๆของน้องปาลินที่พี่ป้านาอาจะเอ็นดูเอ็นดูนะคะ แก้มดูดูแก้มเขาสิ เออไม่รู้เขาอมอะไรแต่แบบมันหน้าฟัดหน้าหยิกไปหมดเลยนะคะ เออเขาอมอะไรคะ
เราเคยแอบเห็นด้วยว่าเวลาคุณแม่เขาลงภาพแซวลูกสาวตัวเองไว้เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
คนอะไรหัวแล้วไหลเลย
ไม่รู้คอไปไหนสมกับฉายาสาวแป้นจริงดูหน้าเขาสิ
น่ารักตามวัยนะคุณผู้ชมนะแก้มกลมพุงป่องกำลังดีค่ะ
ส่วนบ้านนี้ค่ะสายแฟร์ไม่แพ้แม่อุ้มเลยต้องยกให้เขานะคะ
สำหรับลูกสาวคนสวยน้องดิสนี่เป็นไงสับมาเลยบิกินี่โชว์พุงมาเลยนะจ๊ะ
พกพาความคิ้วตาแป๋วปากจือนิดนึงเห็นแล้วหมั่นเขี้ยวเหมือนกันนะ
และที่สำคัญคุณผู้ชมอยากฟัดพุงกลมน้องมากน้องดิสนี่น่ารักมาก
ดูนะคะคุณแม่เขาก็ขยันจับแต่งตัวซะละเกินแต่งไปแต่งมาอ้าวชุดมันเล็กหรือยังไงเนาะ
ปิดพุงไม่มิดเลยนะคะช่วงนี้ก็ปล่อยไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวโตกว่านี้อีกหน่อย
ยิมแข่งกับคุณแม่ได้เลยนะจ๊ะ
ต่อกันที่อีกบ้านนึงค่ะบ้านนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะ
ปล่อยให้แม่แซ่บไปนานแล้วนะคะตอนนี้ขอจองตำแหน่งสาวคิ้วพุงพลุ้ยด้วยอีกคนค่ะ
น้องลาลินคนสวยลูกสาวแม่เนยนั่นเองนะจ๊ะ
เห็นตัวจิ๋วแบบนี้ก็มีพุงเหมือนกันนะคะเอามาแข่งกับพี่คนอื่นหน่อย
คนชอบอวดเนี่ยไม่ใช่หนูนะจ๊ะแต่เป็นคุณแม่เนย
เสื้อผ้าที่คุณแม่หามาให้เนี่ยทำไมทำไม
ภูมิของหนูขโมยซีนทุกชุดก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ
ค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่ขโมยซีนของน้องละลินคืออะไรรู้ไหมทรงผม

ทรงผมน้องลาลินเขาแบบว่าผมสลวยชี้ฟู
มาปิดท้ายกันที่ค่ะน้องเมย่าปังไม่ไหว
น้องแม่ย่าเป็นหลานสาวของพี่เท่งเถิดเทิงนั่นเองนะคะ
น้องแม่ย่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นขวัญใจแม่ป้าน้าอา
เป็นศูนย์รวมความบันเทิงไว้ครบรถเลยค่ะ

ไปหาคลิปน้องเมย่ามาดูดูลีลาเขาซะก่อน

ดูเขาซะก่อนไม่แคร์พี่ที่อยู่ข้างหลังเลยนะคะ
บอกเลยว่านอกจากลีลาสายแดนแล้วเนี่ย
ความช่างพูดช่างคุยของน้องเมย่าเขาพูดเก่ง

ต้องยกให้ความกลมดูพุงดูพุง
เออพริ้วนะแต่พุงพลุ้ย
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันหักลบกันได้เนอะ
แล้วต้องบอกเลยว่าทั้งลีลาความช่างพูดช่างคุย
รวมถึงลีลาการแดนสะบัดของน้องเมย่าเนี่ย